คืนวันนี้ครับจะถ่ายทอดนะครับสองนักมวยไทยสดจากฟิลิปปินส์ครับ
นักมวยวูซูที่ถือว่าเป็นขวัญใจเจ้าถิ่น

ส่วนสองนักชกไทยที่เห็นบนหน้าจอนะครับ
คนนี้คือรถถังจิตเมืองนนท์แล้วก็บางพีน้อย

การฝึกซ้อมโชว์สื่อมวลชนในโรงแรมที่พักนะครับ
ตั้งแต่เก็บตัววันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมก็ถือว่ามีความพร้อมมาก

มั่นใจว่าจะเก็บชัยชนะได้เป็นไฟล์ที่สอง
ก็เต็มร้อยครับไฟล์นี้ซ้อมดีมากครับ

ดูเทปการชกก็อยู่ครับก็แก้ทางมาอยู่ครับ

ก็เราต้องดูจังหวะเอาครับ

ก็ผมนักชกไทยนะครับมาชกที่ฟิลิปปินส์ครับ

ก็จะเอาชัยชนะฝากเมืองไทยได้ครับ
เน้นย้ำเลยนะครับเมื่อสักครู่รถถังได้ต่อยมัน

อดีตแชมป์รุ่นมินิฟลายเวทสภามวยไทยโลก
การชนะยอดมวยแถวหน้าของเมืองไทยมาหลายต่อหลายคน

นักชกจากเนเทอร์แลนด์ในพิกัดเฟเธอร์เวท
ซึ่งเจ้าตัวรับว่า ตื่นเต้นมากนะครับ

แล้วก็ฝึกซ้อมอย่างหนักทำการบ้านศึกษา

มั่นใจว่าจะคว้าชัยเช่นเดียวกันครับ

ก็ซ้อมมาได้ประมาณเกือบเดือนแล้วครับ

ก็ศึกษามาครับก็มวยเขาเป็นมวยสูงยาวครับ
ผู้ประกาศบันเทิงเดี๋ยวต่อจากรายการผมบอกว่าบางพีน้อยหล่อ

ไทยรัฐถ่ายทอดสดนะครับจากฟิลิปปินส์เริ่มเข้าสัญญาในสี่ทุ่มครึ่ง
แล้วก็ยังสามารถชมการแข่งขันคู่พีริมหรือคู่ก่อนเวลาทางเฟซบุ๊ค
แล้วก็ยูทูปของไทยรัฐทีวีได้นะครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
วันนี้ผมประจำการนะครับ สี่ห้า คู่เราดูกันก่อนสนุกแน่นอนนะครับ
มีคำถามคำตอบก็คุยกันสดผ่านไลฟ์ได้ด้วยครับ